พอละครคุณเก๋ไก่เขากำลังจะจิ้นกับพระเอกปุ๊บผม

หลายคนนะชอบมาด่าผมไม่ทำนู่นนี่มุงมิง

เขากำลังจะเป็น number one แห่งประเทศไทยนะครับผม
สมมุติว่าเขาไปเล่นละครช่องสามใช่ไหม
เขาก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องไปจิ้นกับพระเอกนะครับผม
แล้วก็ต้องถ่ายรูปคู่กับพระเอกลงเยอะๆ

แล้วนึกภาพครับช่วงนั้นเขากำลังจะไปถ่ายละครดีๆ
จะให้ผมไปลงอะไรตุ้มตามตุ้มตามมันไม่ได้นะครับผม

แล้วก็ให้เขาไปจิ้นกับคนนู้นคนนี้นะครับผม
เพราะว่าถ้าเขาถ่ายกับพระเอกเขาก็ต้องลงรูปกับพระเอกจิ้งกับพระเอกนะครับ
เราก็ต้องสนับสนุนงานกันด้วยนะครับผม
แฟนไปไหนแฟนไปถ่ายงานอะไรของเขาไม่รู้นะผม

น่าจะเลิกดึกด้วยเราก็เป็นกำลังใจให้เขาก็พอแล้วนะครับผม
ขอให้ถ่ายงานอย่างมีความสุขนะครับผม

อันเนี้ยมันคือสิ่งที่ตัวผมเนี่ย

หลายคนนะชอบมาด่าผมไม่ทำนู่นนี่มุงเม้ง

เขากำลังจะเป็น number one แห่งประเทศไทยนะครับผม
สมมุติว่าเขาไปเล่นละครช่องสามใช่ไหม
เขาก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องไปจิ้นกับพระเอกนะครับผม
แล้วก็ต้องถ่ายรูปคู่กับพระเอกลงเยอะๆ
เราก็ต้องเข้าใจช่วงนั้นแล้วนึกภาพ
ถ้าช่วงนั้นเขากำลังจะไปถ่ายละครดีๆ
จะให้ผมไปลงอะไรตุ้มตามตุ้มตามมันไม่ได้นะครับผม

ถึงมันจะเป็นยุคนี้แล้วมันก็ไม่ได้นะครับ

ดูละครน้องไหมจะดูยังไงล่ะน้องมันยังไม่ได้ถ่ายจบเลย
ทาลิปอะไรลิปกระติกครับผม
จิบน้ำบ้างนะได้ครับผมลืมอืมพูดเยอะ

พอละครคุณเก๋ไก่เขากำลังจะจิ้นกับพระเอก

ไอ้บ้า ไม่ใช่ เราก็ต้องอยู่นิ่งๆของเรานะครับผม
แล้วเราก็ต้องให้เกียรติผู้กงผู้กำกับทีมงทีมงานที่เขาก็ต้อง
ให้ละครเขาสำเร็จมันก็ต้องมีการจิ้นกันของเขาไปนะครับ
ถึงตัวผมจะไม่ได้ชอบจิ้นปลอมหรือแบบว่าไปอะไรนะ
ไปถ่ายงานแล้วต้องไปจิ้นอะไรเงี้ยผมจะไม่ได้เลยของผม
นี่คือถ้าจิ้นปลอมมันผมทำงานไม่ได้จริงๆอะผมก็
ถ้าจิ้นเนี่ยคุณเก๋ก็คือเออก็น่าจิ้นได้นั่นแหละ

จะไปจิ้นคนเดียวก็ไม่ได้แล้วก็ให้เขาไปจิ้นกับคนนู้นคนนี้นะครับผม
เพราะว่าถ้าเขาถ่ายกับพระเอกเขาก็ต้องลงรูปกับพระเอกจิ้งกับพระเอกนะครับ
เราก็ต้องสนับสนุนงานกันด้วยนะครับผม